ความนิยมของนายโรดิโกดูเตอร์เต้ว่าที่ผู้นำฟิลิปปินส์คนใหม่

โดยดูได้จากของที่ระลึกที่มีใบหน้า
หรือว่าสัญลักษณ์ของเขาที่ขายดีโดยเฉพาะในเมืองดาวาว
ขณะที่ตำแหน่งรองประธานาธิบดีที่อันดับที่ หนึ่ง และก็ สอง มีคะแนนสูสีกัน
ก็ทำให้มีคำเตือนไปยังคู่ชิงว่า
อย่าเพิ่งด่วนประกาศชัยชนะให้รอการประกาศผลอย่างเป็นทางการก่อน
โดยองค์กรที่ทำหน้าที่จับตาการเลือกตั้งในฟิลิปปินส์เตือนว่ากู้ชิง
รองประธานธิบดีฟิลิปปินส์ที่มีคะแนนขับเคี่ยวกัน
ยังไม่มีใครได้รับชัยชนะอย่างเป็นทางการ
เนื่องจากคะแนนทั้งสองได้รับสูสีกัน
พร้อมแนะนำให้รอการประกาศผลอย่างเป็นทางการ

ที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะครับ

สองแสนคะแนนหรือคิดเป็นไม่ถึงร้อยละหนึ่ง

ทั้งเสื้อผ้าแก้วน้ำและสติ๊กเกอร์
ที่มีใบหน้าของนายโลดิโก้ดูเตอร์เต้

ซึ่งกำลังจะเป็นผู้นำฟิลิปปินส์คนใหม่มาวางขาย
ทำกลางเสียงตอบรับที่ดีจากชาวเมืองดาวาว
และผู้พบเห็นโดยเฉพาะ

ที่ดูเหมือนจะขายดีเป็นที่สุดนะครับ

อาชญากรรมและยาเสพติดให้เป็นเมืองที่น่าอยู่
กลายเป็นผลงานสำคัญของนายดูเตอร์เต้ที่ชนะใจชาวฟิลิปปินส์ทั้งประเทศ
แบบทิ้งห่างผู้สมัครคนอื่นในการเลือกตั้งครั้งนี้
ซึ่งนายดูเตอร์เต้ก็เตรียมขึ้นมาเป็นประธานธิบดีฟิลิปปินส์คนใหม่

เรื่องต้นมีการคาดการณ์ว่านายอาลันปีเตอร์คาเยตาโน
ชิงรองประธานธิบดีของนายดูเตอร์เต้
ซึ่งพ่ายศึกชิงรองประธานาธิบดี
น่าจะถูกเลือกให้มาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศ
หรือรัฐมนตรียุติธรรมครับ